คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะกับเรื่องราวดีค่ะ
บรรยากาศเมื่อวานนี้นะคะงานยูนิเซฟค่ะมีทัพซุปตาเนี่ยไปร่วมงานเยอะแยะมากมายค่ะ
น้องมินพิชยานะคะรวมไปถึงฟ้าใสบิ๊กเอ็มเข้มหัสวีแล้วก็ดาราวิกหมอชิดมากันเพียบเลย
ค่ะทุกคนสวยหล่อค่ะแล้วก็มาระดมทุนเพื่อช่วยเหลือนะคะเด็กๆนะคะกับองค์การยูนิเซฟนั่นเองค่ะ
เจอน้องมินค่ะสวยมากเลยค่ะคุณผู้ชม
ปังจริงนะสวยโสดสุดนะคะ
แล้วต้องบอกว่านะคะตอนนี้เนี่ยค่ะเรื่องละคร

ซึ่งน้องมินบอกว่ายังบอกอะไรมากไม่ได้นะคะ

แต่รับรองว่ากลับมาคราวนี้แซ่บแน่ค่ะ

แค่คนเดียวนะคะ แต่ก็ไม่ขอบอกว่าเป็นใครแล้วก็ไม่ไม่ไม่ด้วยนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้มินโสดค่ะ
แฮปปี้มีความสุขกับการทำงานรีวิวชีวิตโสด สองพันยี่สิบสอง นะคะ สาวโสดยุคนี้บอกว่าเล่นเกมนอนดูซีรีส์อยู่กับหมา
หนูก็สบายใจแล้วค่ะไปฟังเสียงน้องมินหน่อยค่ะ
พอหลุดพูดในรายการพี่หนุ่มอย่างนี้มันก็เอามาเขียนข่าวกันไปต่างนานาอะไรอย่างนี้
มีเข้ามาหลายคนอะไรอย่างเงี้ยใช่เอาไปเขียนต้องเขียนดีๆนะเออเดี๋ยวเราจะแบบเสียมูลค่าเราเสียหาย
สาวโสด สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก็หาเงินแล้วก็ใช้เงินค่ะ ไม่เหงาค่ะ เราก็อยู่บ้านอ่านหนังสือเล่นเกมดูซีรีส์โสดค่ะ โสดค่ะ
โสดค่ะ เขียนเขียนชัดๆแล้วยังโสด
แน่น้องมินแซวด้วยนะคะว่าพี่นักข่าวค่ะเวลาเขียนก็คือแคปชั่นแน่น ๆ ไปเลยค่ะ
มินโสดสวยเล่นเกมอยู่บ้านค่ะแบบนี้เลยน่ารักตัง แคปชั่นแบบนี้ลอกได้นะคะ ก็เขียนให้ถูกด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เอาใจช่วยนะจ๊ะ ดูสวยดูเกาหลีขึ้นนะ
จริงสวยมากเมื่อวานเจอตัวจริงอุ้ยมินสวยจังเลยลูก